ปกติแล้วเวลาเราไปตามหมู่บ้านตามชุมชนเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับผีแม่ม่ายใช่ไหม
ที่มีบุคคลตายไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุอย่างนี้
ชาวบ้านเขาก็จะแห่แหนกันนำเสื้อสีแดงมาแขวนไว้ที่หน้าบ้านเพื่อป้องกันผีแม่ม่าย
แต่คราวนี้เสื้อสีแดงไม่ต้องแล้วค่ะ
เพราะว่าผีแม่ม่ายไม่ได้มาเอาชีวิตไปแล้ว
ตอนนี้เขาตั้งอะไรไว้หน้าบ้านแขวนอะไรไว้หน้าบ้านและทำเพราะอะไร

คุณผู้ชมดูดูเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่จุดนี้
คือคุณคิดว่ามันคืออะไรคะ

มันคือต้นกะเพรา

ใช่คุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะคะ

ชาวบ้านเขาแห่กันเอาต้นกะเพราแบบนี้

ระบาดอยู่มันเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคุณผู้ชมนะหนึ่งในชาวบ้านที่นี่
เขาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าก่อนที่ชาวบ้านอาจจะนำต้นกระเพราเนี่ย
แขวนไว้หน้าบ้านนะคะพระอาจารย์หน่วยพระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ที่วัดเวรุวนาราม
บ้านโนนกกจานซึ่งเป็นพระที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือมาก
ท่านฝันค่ะท่านฝันว่าหลวงปู่ชอบฐานสโมเนี่ย
มาเข้าฝันแล้วก็บอกให้ลูกหลานในหมู่บ้าน
นำต้นกระเพราเนี่ยมาแขวนไว้ที่หน้าบ้าน
มันจะช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บและการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี้ได้
ทีนี้ก็เลย หลังจากนั้นพอชาวบ้านได้ฟังแบบนี้
รู้แบบนี้แล้วทราบข่าวแล้วโอ้ยแห่แหนกันนำต้นกะเพราเนี่ย
แขวนไว้หน้าบ้านเลยแต่ถ้าเป็นบ้านคุณชนะ
ดิฉันว่าวางเป็นจานข้าวผัดกะเพราอะ วางทั้งจาน จะดีสำหรับผม
หน้าบ้านเลย ใช่ไหม คือแต่ว่าไม่ต้องขนาดนั้นนะ ผมจะได้มาทานหน้าบ้าน
ไม่ต้องเอาเป็นข้าวผัดกะเพรามาเป็นต้นกะเพราแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วแขวนธรรมดาไม่ได้นะ ต้องแขวนลักษณะคุณเห็นไหม ยังไง
รากมันชี้ขึ้นไปทางด้านบนเห็นไหมแล้วใบลงด้านล่าง
มาทั้งต้นอะ ค่ะเอาเอารากชี้ขึ้นด้านบนห้อยหัวลงมาค่ะ
คือเป็นความเชื่อกลายเป็นเรื่องนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้นไปเลย
เพราะว่าทำกันแทบทุกครัวเรือนกระจายกันไปทั้งตำบลนะคุณ
เอาเป็นว่าถ้าทำแล้วมันไม่ได้ไปเดือดร้อนใครไม่ได้ไปขโมยต้นกะเพราบ้านใครมาทำ
ก็ทำไปเถอะครับ ไม่ได้ผัดแล้วบ้านอื่นจามอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไร
แต่ว่ามันเป็นความเชื่อจริงนะคุณผู้ชมมันไม่ได้เดือดร้อน
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าทำแล้วสบายใจเราไม่ได้ว่า
เรามานำเสนอให้ดูกันว่าแต่ละท้องที่เขามีความเชื่อยังไงกันบ้าง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละอยู่บ้านเนี่ยแหละค่ะช่วยได้มากที่สุดแล้ว
ดีที่สุดในการที่จะไม่ให้โรคนั้นมัน ลุกลามแพร่กระจายกันไปนะฮะ ค่ะ
อีกที่หนึ่งครับที่เชียงรายไปที่เชียงรายกันบ้างที่นั่นนะ
มงค์เขาก็มีความเชื่อในเรื่องของการที่จะใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไล่เจ้าโรคโควิดออกไป เขาใช้อะไรไปดูฮะ ค่ะ
อะไรอะคะ นี่ งงดิเห็นแล้วงงอะดิ เอ๊ ยอดมนุษย์เหรอคะ ฮีโร่เหรอ คะ อะไรคะ? เป็น หุ่น
ที่แถวบนดอยภูชีฟ้าตอนนี้มองไปทางไหนก็จะเจอ

เขานำหุ่นแบบนี้มาตั้งเอาไว้หน้าหมู่บ้าน

ไล่เชื้อโรคร้ายให้มันออกไป
คือเจ้าหุ่นเนี่ยมันจะมาพร้อมกับแผ่นวงกลมที่มีลักษณะคล้ายตะข่ายนะ
ซึ่งสิ่งของเหล่านี้สร้างขึ้นมาเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านนั่นเอง
หุ่นบางหุ่นถือดาบด้วยนะ
ใช่เหมือนคอยปกปักรักษาหมู่บ้านคอยต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายที่จะลุกล้ำเข้ามา
ส่วนไม้ไผ่ที่นำมาสารขัดกันเนี่ยเป็นแผ่นวงกลม
เห็นไหมเหมือนเป็นโล่ประมาณนั้นนะอารมณ์คล้ายแบบนั้นเนี่ย
แถวนั้นเขาเรียกว่าใดไถดะ อาจจะมีสำเนียงอีกแบบหนึ่งนะ ใดไถดะ
คือมันอีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกเหมือนตาหลาวหรืออะไรดิฉันจำไม่ได้
เพราะที่ฉันเคยไปทำมาเขาใช้ไม้ไผ่ในการสาร
คือมันเป็นเครื่องรางไงน้องใบตองคุณชิสาเอาไว้ป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่าง
แล้วก็เป็นตะข่ายที่เอาไว้ดักวิญญาณร้ายแล้วก็โรคร้ายนั่นเอง
คือทำแบบนี้เพื่อความสบายใจแล้วเขามีพิธีกรรมด้วยนะ
ให้ดูภาพพิธีกรรมพร้อมกับเสียงด้วยฮะ
นี่คือพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกกันว่าวอนเม้งสอหลอ
เป็นพิธีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณตามความเชื่อแล้ว
ก็จะมีหมอผีของหมู่บ้านนี่แหละเป็นผู้ทำพิธีสวดขับไล่สิ่งชั่วร้ายนะ
จากนั้นก็มีการเผากระดาษซึ่งเป็นตัวแทนสิ่งชั่วร้ายแล้วก็ถวายไข่เป็นการเรียกขวัญ
จากนั้นก็สร้างหุ่นแล้วก็เครื่องรางแบบนี้ขึ้นมาวางไว้จุดต่างภายในหมู่บ้านนั่นเองนะครับ
เขาก็เชื่อว่าจะป้องกันหมู่บ้านจากโรคระบาดนั่นแหละก็สร้างขวัญกำลังใจเนอ
เพราะว่าทุกวันนี้เอาจริงนะเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า มันเขย่าขวัญสั่นประสาทคนทั่ว โลกจริงๆ นะครับ ใช่ ค่ะ
จริงแล้วไอ้ลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมเขาไอ้ตัวสัญลักษณ์อะเขา
แต่ละบ้านเรือนเขาจะมีอยู่แล้วแล้วก็เอาไว้ป้องกันสิ่งชั่วร้ายเข้ามาในบ้านมันเป็นความเชื่อของเขาเพราะฉะนั้นเขาก็เลย
ทำสัญลักษณ์แบบนี้ให้หุ่นถือไว้
เหมือนเป็นการแบบปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากหมู่บ้าน

ใช่ช่วงนี้เขาอาจจะรู้สึกว่ากังวล
ก็เลยทำพิธีขึ้นเพื่อความสบายใจนั่นเอง